คอร์เซนเตอร์โทรมาหาผู้หญิงคนนี้
คนโทรมาคอร์เซนเตอร์เป็นผู้ชาย

สวัสดีครับฝ่ายติดต่อสอบถามและใช้บริการของไปรษณีย์ไทยครับ

อะไรนะ

เสียใจจังว่าอุตส่าห์ไม่
เอ้ย เสียใจจังแล้ว คุณอยู่ที่ไหนครับ ค่ะ

ใช่ครับ ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวไว้มาเที่ยวที่อีสานนะเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เอ้ยใครดีจังเลย

ครับผม จ้า
ถ้าอยากเป็นเขยอีสานก็โทรมาแล้วกัน

นี่ครับเริ่มตอนแรกก็พัสดุตกหล่น
ตามขั้นตอนไปก่อนแต่เจอผู้หญิงคนนี้นะฮะ
เอาเสียงหล่ออดใจไม่ไหวคุยไปคุยมาค่ะ
คอลเซนเตอร์ผู้ชายปลายสายบอก
อยู่ระยองใช่ไหมระยองมีทุเรียนหรือเปล่าอะ
เราชอบกินทุเรียนอีกฝ่ายตอบมา

แต่ถ้าทุเรียนมันอยู่ในสวนนอกเมืองออกไปหน่อย

ผู้หญิงคนนี้เตาะคอลเซนเตอร์ซะแล้ว
มีแฟนหรือยังมาเที่ยวอุบลไหม
ถ้าอยากเป็นเขยอีสานก็ยินดีนะ
ปลายสายก็หัวเราะคิกคักคิกคักชอบใจครับคุณผู้ชมฮะ

สรุปว่าใครเป็นคอร์เซนเตอร์ เออ

มนรักคอร์เซนเตอร์นะฮะแม่
คุยกันจนลืมเรื่องพัสดุไปเลยครับ